คู่รักคู่นี้นะคะคุณเชนแล้วก็คุณแพร่
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับข่าวดีที่หลายคนลุ้นนะ
บอกว่ากำลังจะแต่งแน่เลยกำลังจะแต่งแน่เลย
เอาจริงยังไงยังยังไม่ได้ใกล้ไม่ได้อะไรยังไม่มี
แต่คนบอกว่าดูรูปคู่บ่อยช่วงนี้คิดว่ากำลังจะแต่งงานหรือเปล่า

เชนบอกกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่าตอนนี้ยังนะ
แต่สำหรับเชนแล้วถึงว่าจะยังไม่ได้แต่ง
แต่เชนตอนนี้คือเสือสิ้นลายค่ะ
อดเขี้ยวถอดเล็บหมดแล้วเพื่อแพร่คนเดียว
สวีทขนาดนี้จริงหรือเปล่าไปฟังเชนหน่อยซิ ก็ถอดเขี้ยวเล็บของเราแล้วครับ อะเหมือนมีเอ่อเสือสิ้นลายเพลงที่เขาฮิตอยู่ตอนนี้ เรียกว่าเสืออยากมีครอบครัวมากกว่ารูปมันแบบมันมันสร้างความรู้สึกดีให้เขาและเราเงี้ยผม
ก็ลงของผมอยู่แล้วเรื่อยเปื่อย เข้ามาคอมเมนต์นึกว่าจะแต่งงานกันรอบสามรอบสี่ ทุกๆวันอะเราพยายามจะทำให้มันเหมือนวันแรกอยากแต่งครับ
บอกจริง ก็ไม่ยอมรับซะทีเดียวเนาะเป็นเสือสิ้นลาย
แค่บอกว่าเสืออยากสร้างครอบครัวแล้วก็แค่นั้นเองนะคะ

เขารับจากบทแบบร้ายไงนะ